คุณผู้ชมค่ะอาชีพในบ้านเรามันมีหลากหลายอาชีพมาก
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วเรื่องของอาชีพในการจับจิ้งจกค่ะ
เอาไปขายส่งออกต่างประเทศ วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องนี้แบบชัดเจนว่ามันทำได้จริงและส่งขายได้ราคาดีจริง ๆ ค่ะ
มากันที่นี่เลยเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวที่เขาโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลใช่ไหมคุณ
แต่วันนี้เราพาไปบุกดูโฉมหน้าของเขากันเลยไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
หมู่บ้านหมากแงวนะคะอยู่ตำบลนาในอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ยั้วเยี้ยเลย ไปที่บ้านแล้วเจอเต็มเลย แล้วยังยังเป็นๆอยู่เลย
ไม่ตายค่ะคุณเพราะเขาเป็นคนไอเดียดีที่เขากล้าเปิดธุรกิจอาชีพสุดแปลกแบบนี้
เขาออกมาประกาศรับซื้อจิ้งจกผ่านโซเชียล

ในเพจคือเขาโพสต์จริงว่าเขาอะ
รับซื้อจิ้งจกทั่วราชอาณาจักร
เพื่อนำไปแปรรูปแล้วส่งออกไปขายต่างประเทศ
ปลายทางก็คือประเทศจีน

ใช่เหมือนที่มีพวกไส้เดือนอะไรแบบนั้น
ใช่มีปริงมีไส้เดือนมีจิ้งจกอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่คุณเอาจริงไอ้พวกไส้เดือนปริงเราเข้าใจ

แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้จริงไหมนะคะ
เขาบอกว่ามันไม่ได้สร้างรายได้แบบธรรมดานะ
แต่เรียกได้ว่าสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
กิโลกรัมนึงเนี่ยแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะคะคุณ
โอ้โหตายแล้วไม่น่าเชื่อจิ้งจกมีราคาขนาดนี้

ว่าแต่ว่าเราไปถามคุณรุ่งกันดูดีกว่า
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสี่ถึงห้าปีที่ผ่านมา
ตัวเขาเคยเป็นแรงงานทำงานอยู่ที่ไต้หวันมาก่อน
เขาก็เลยรู้จักกับพ่อค้าจีนแล้วก็พ่อค้าชาวไต้หวัน
ที่ทำอาชีพแปลกแบบนี้จริงก็คือการรับซื้อตุ๊กแก่ใช่ไหม
ที่เราเคยเห็นตุ๊กแก่ไส้เดือนปริงตากแห้ง
ที่ส่งออกไปขายเป็นยาชูกำลังอะค่ะ
เคยได้ยินอยู่ตุ๊กแกเอ่ยไส้เดือนปริงใช่ไหม

เขาก็เลยอยากจะหาสร้างอาชีพให้กับตัวเองค่ะ
เขาก็ปิ๊งไอเดียว่าโอ๊ยจิ้งจกไหม
เอาจิ้งจกมาอบแห้งขายไหม

แล้วก็ได้รับซื้อจิ้งจกมาในราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท
หรือเมื่อวานเราบอกไปแล้วถ้าคิดเป็นตันนะ
ตันละสามแสนบาทค่ะ

ตัวนึงจิ้งจกมันมีมูลค่าต่อตัวเนี่ยห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทนะคะ

ตอนนี้ไม่รู้ไล่ไปบ้านคุณพี่หรือยัง
คือพอเขารับซื้อมาเสร็จเรียบร้อย
คุณเขาก็จะมาน็อกน้ำให้มันตายก่อน

แล้วก็เขาจะเอาเข้าเครื่องอบแห้ง
เพื่อที่จะไปบรรจุใส่ถุงพลาสติกแล้วส่งไปขายที่ประเทศจีน
ดูเครื่องอบแห้งเขาเขา

คุณอย่าไปใช้ อบอาหารอะไรผสมกันนะคะ ค่ะ

คุณบอกว่าจิ้งจกอบแห้งผมนึกถึงอะไร

ผลไม้อบแห้งที่เราเอามาเอามากิน

นี่คือจิ้งจกอบแห้งเนี่ยเขาต้องอบก่อนไง
แล้วแพ็คถุงแบบซีนแบบศูนยากาศใช่ไหม

เขาจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่เลยนะคุณ
กิโลกรัมละอย่างที่บอกคือ หนึ่งพัน บาทค่ะ
คือถ้าใครจะไปขายเขาเนี่ยเขาให้กิโลกรัมละ
เพราะเขาต้องมาน็อกมาอบมาแพ็ค
เพื่อส่งขายเขาขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
แต่ถ้าตัวไหนโดนประตูหนีบมา

ก็จะเหลือกิโลกรัมละแปดร้อยบาท
ราะมันไม่ราคาตกราคาตกไม่มีหางหายไปเท่าไหร่นะ

ปัจจุบันเขาบอกว่าออเดอร์ยังมีเข้ามาเยอะมากนะคะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับเขาได้ดีมาก
แล้วยังคาดว่าอนาคตจิ้งจกเหล่านี้
จะทำรายได้ให้มากกว่าตันละล้านบาทเลยทีเดียว
เขาเล่ามาแบบนี้คุณผู้ชมมันเป็น

แล้วมันถามว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตไหม

เนี่ยพอข่าวนี้ออกไปคุณผู้ชมไลน์กลับมาเลยนะ
แปลกตรงไหนจิ้งจกอบแห้งคุณชนะ

อันนั้นมันอย่างป่ะคะของขลังไหม
เป็นแบบพุทธคุณอะไรต่างเป็นความเชื่อ

ว่ายาชูกำลังต่างที่ทำมาจากสัตว์เหล่านี้

ไม่ได้มีใครออกมายืนยันว่ามันเป็นยาชูกำลังจริงไง
แต่มันเป็นความเชื่อของแต่ละพื้นถิ่น